ก่อย่าที่ถูกคนร้ายทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย

คุณแม่คุณพ่อบอกว่าน้องก่อย่าดูแลคนทั้งบ้านเลยใช่ไหม

มีใครบ้างฮะที่บ้านที่ที่น้องก่อย่าดูแลอยู่
ก็มีแม่ มีพี่ชายพี่สะพ้ายหลานอีกสอง
ยายที่ คุณพ่อด้วย
ยายแก่ อายุแปดสิบห้ากับลุงคือเป็นพี่ชายของแม่

คือคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานนั่นแหละแต่ว่ารายได้หลักเนี่ยคือน้องก่อย่าที่ที่ดูแลครอบครัว
วันนี้ขาดเข้าไปนี่ แย่เลยใช่ไหม
นอกจากความสูญเสียความโศกเศร้าเสียใจแต่ว่าคนทั้งบ้านเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนแตกสลายเลยใช่ไหมเห็นคุณแม่บอก

ลูกทุบอะไรเขาขนาดนั้นเขาจะเจ็บปวดแค่ไหน

จะมีพิธี คืนนี้คือสวดเป็นคืนที่สองเดี๋ยววันเสาร์ก็คืนที่สาม แล้วก็พักวันอาทิตย์วันจันทร์ก็เอาไปฝัง
อย่างคุณแม่บอกเรื่องทางคดีอาญาเนี่ยตำรวจเขาแจ้งหมดแล้วว่าข้อหงข้อหา
นายยุทธพลเนี่ยจะโดนอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับแต่เรื่องทางทางการเยียวยาต่างต่าง
เห็นวันนี้ที่ไปยื่นหนังสือกับทางกระทรวงยุติธรรมด้วยใช่ไหมครับ
คือณขณะนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าเรามีพระราชบัญญัติค่าตอบแทนค่าทดแทนและค่าเสียหาย
จำเลยในคดีอาญาในเรื่องของการที่น้องไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดและเสียชีวิต
นะครับก็จะมีสูงสุดคือจากหลายส่วนนะครับ
โปรงศพเอ่ยค่า ขาดประโยชน์ทั้งหลาย
ก็จะอยู่ในวงเงินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
อันนี้คือส่วนที่จะได้รับตามพระราชบัญญัติอยู่นะครับ
แต่ในส่วนที่เป็นเรื่องของการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
กับทางจำเลยในครั้งนี้นะครับ
เผื่อว่าจำเลยเองอาจจะมีทรัพย์สินหรือมีอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ก็อยากให้ทางคุณแม่เวลาที่ไปให้ปากคำกับทางเจ้าที่ตำรวจ
ให้เขา ดำเนินการในเรื่องของเรียกค่าเสียหาย
คราวเดียวกันกับทางคดีอาญาไปเลยนะครับ
มันก็จะทำให้ ง่ายขึ้นนะครับในการเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ก็จะให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเขาช่วยเน้นย้ำในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ

แต่ทีนี้พอกลับมาท่านเป็นเรื่องของการที่จะต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจสอบประวัติซ้ำอีกนะครับ
ว่าเคยก่อเหตุอะไรมาบ้างหรือไม่อย่างไร
อันนี้เป็นหลายหลายท่านแบบโอ้โหถามมาทุกเนี่ยท่าน

แต่ว่าในเรื่องของการขั้นตอนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนหรือไม่อย่างไรหรือว่าเป็น
ทำโดยเขาเรียกว่าทำโดยสันดารทำโดยเป็นนิสัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของทางกฎหมายนะครับก็คงเข้าเข้าสู่กระบวนการ
อันนี้เดี๋ยวเราเราจะดูแต่ว่าหากสมมุติว่านะครับ
เขาเกิดได้รับโทษในวันหนึ่งติดคุกอาจจะสิบปียี่สิบปี
สามสิบปีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่เกิดจะต้องพ้นโทษออกมาเนี่ยนะครับ แล้วออก มาอย่างเงี้ยเหรอ
ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุธินท่านก็ทำกฎหมายอีกหนึ่งตัวไว้ก็คือกฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ
ครับนะครับหากมันมีอย่างเนี้ยแล้วเขาเคยก่อเหตุอีกหรือว่าเคยมีคดีเก่าอยู่เนี่ย
ออกมาเราก็จะใช้กำไล อี เอ็ม เนี่ยล็อกตัวติดเขาไว้เนี่ยอย่างน้อยไม่ไม่น้อยกว่าสิบปี
ถามว่าอันนี้มีไว้มีประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างไรก็คือว่าอย่างน้อยสุดไอ้คนลักษณะแบบนี้ที่ก่อเหตุอย่างนี้เนี่ย
ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้รับทราบ
นะครับว่ามีคนแบบนี้เป็นบุคคลอันตรายก็จะทำให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตที่ลำบากยากขึ้น
แล้วเราก็จะมีสังคมที่อย่างน้อยที่สุดก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับว่าเอ่อ
เขาไปที่ไหนเราก็จะรู้แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ของเอ่อ
กรมคุมประพฤติเนี่ยมอนิเตอร์สิ่งเหล่านี้อยู่ครับ คือคือผมฟังพฤติกรรมของคนก่อ
ก่อเหตุแล้วเนี่ยยุทธพลหรือว่าอาร์เนี่ยคืออายุนี่สามสิบหกแล้วนะ
ไม่ใช่อายุน้อยนะครับ ผู้ต้องหาบอกว่า ตั้งใจจะมาก่อเหตุ
ชิงทรัพย์ครับ กับบรรดาน้องๆที่เป็นสาวประเภทสองที่มาทำงานอยู่
สวนลุมพินีครับ ตั้งแต่สองสามวันก่อนก่อเหตุ แต่มารอบนึงแล้ว
แล้วมันไม่มันโอกาสมันไม่เหมาะมันไม่อำนวยมันก็เลยไม่ก่อเหตุ ครับ
คืนวันเกิดเหตุมาเนี่ยแล้วก็เป็นความโชคร้ายของน้องก่อย่าจริง
เพราะว่าเจอน้องก่อย่าเนี่ยอยู่คนเดียว ตอนนั้นเพื่อนๆยังไม่ได้มากัน
ค่ะ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณแม่เพื่อนเพื่อนของน้องก่อย่าเขา
ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเขา เขาก็เสียใจกันทุกคน
อกสั่นขวัญแขวนกันหมดเลยไหม ใช่ค่ะเขาสงสารน้องมากไม่น่ามาเจอแบบนี้
อย่าลืมที่ที่ทางท่านธนกิจบอกนะ คือทางคดีอาญาในปัจจุบันเนี่ย
เขาสามารถ แจ้งเรื่องเรียกค่าเสียหายให้กับผู้ที่ถูกกระทำไปพร้อมๆกับคดีอาญาได้เลย
ไม่ต้องไปฟ้องแพ่งแยกใช่ไหมครับครับครับ คือการฟ้องแพ่งก็ดำเนินการได้
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยณขณะนี้นะครับก็ในในเมื่อมันมันมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ก็ใช้ลักษณะอย่างนี้เพื่อสารจะได้ ลงโทษนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการให้ชดเชยเยียวยา
ในเรื่องของความเสียหายตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยในคราวเดียวกันเลยเนี่ย
อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่หากว่าเราดูแล้วไม่พอใจกับการที่จะมีอยู่
เราก็สามารถที่จะฟ้องต่างหากเป็นคดีแพ่งได้อีกเช่นเดียวกันครับครับ
คุณแม่มีอะไรที่ยังเป็นห่วงหรือว่ากังวลอยู่อีกไหมที่ยังไม่สบายใจในช่วงเวลานี้
ไม่ค่ะได้ท่านรับปากก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ครับ
แค่นี้ก็สบายใจขึ้นเยอะเลย
จากนี้ไปก็คงจะต้อง สู้แล้วก็เข้มแข็งอะเนาะ
อย่างน้อยก็ก็เพื่อน้องก่อย่า ค่ะ
ที่จะทำให้เขาได้เป็นเป็นครั้งสุดท้าย
ผมเชื่อว่าน้องก่อย่าถ้าถ้าเขาดูอยู่เขาก็อยาก อยากเห็นคุณแม่
เข้มแข็ง ได้คุยอะไรกับน้องหรือ หรือคิดอะไรไปถึงน้องบ้าง
หลังจากที่ที่ไปเจอร่างน้องแล้วเนี่ย
ก็บอกไม่ต้องห่วงแม่ให้ลูกไปสบายไปเป็นนางฟ้าเลยอะไรก็ได้
ลูกแม่พูดได้ แต่ก็คิดถึงลูกตลอด
เราเคยอยู่ด้วยกันคุยด้วยกันหัวเราะด้วยกันกินข้าวอะไรด้วยกัน
ตลอดเวลาเลย ไปทำงานแล้วก็ ก็มาขอพรก็ให้พรไปตลอด
เขาจะบอกแม่ไปทำงานเลยนะตัวเองก็จะบอกว่า
ขอให้รวยเฮงปังขับรถปลอดภัยนะลูก
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปขอพรจากหลานสาวหลานสาวก็โวยพรเขา
เป็นอย่างนี้มาตลอดทุกวัน
ต่อไปนี้ก็ไม่มีเขาแล้ว
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องก่อย่านะครับ
คือวันนี้ถ้าทำให้สะเทือนใจอะไรยังไงผมต้องผมต้องกราบขอโทษจริง
แต่ว่า วันนี้ที่ที่ได้มาคุยกันเนี่ยเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่
อยากจะได้คุยกับทางท่านธนกิจกระทรวงยุติธรรมด้วย เพราะว่าเขายังกังวลเรื่องของคดีความแล้วก็การช่วยเหลือต่างๆอยู่ ครับ
ซึ่งณขณะนี้คุณแม่บอกว่า ก็เข้าใจแล้วก็สบายใจตรงเรื่องตรงส่วนของคดีแล้ว
ท่านรับปากช่วยเต็มที่ก็สบายใจมาก
ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยจริงๆครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี